เมื่อวานนี้มาประเทศไทยเรียบร้อยเลยตำรวจเข้าไปรวบตัวเลยนะ
ตกใจมากคือแบบกลับมาได้ไงนึกว่าจะหายไปเลย
ใช่คนก็คิดกันอย่างนั้นพี่ปุ้ยพี่บุ๊คนึกว่าโอ้โหไปแล้วหอบเงินเชิดหนีไปแล้ว
ทีนี้ระหว่างผ่านกองทัพสื่อครับสื่อจะไปถาม
คุณบอนนี่จะคืนจะคืนเงินไหมเนี่ย

เปิดต่อไหม เขาตอบยังไงลองฟังฮะ ครับ คุณเมธาครับคุณเมธาเงินยังเหลือไหมครับเดินเดินเดินเดินครับเชิญเชิญเชิญเลยครับเชิญเลยครับ ยืนยันว่าจะคืนเงินไหมครับ สอบสวนก่อนนะครับ คุณเมธา
สั้นๆครับ คุณเมธาโทษทีครับ อันนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมเราถึงกลับมาที่นี่อะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนยันให้นิดนึงไหมครับพอดีว่าผู้เสียหายเขาก็อยากรู้ว่าเออเราจะทำยังไงต่อเราจะ
คืนเงินให้เขาไหมหรือว่าจะแบบ
แต่เขาก็ยืนยันว่าเขากลับมาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเขาไม่ได้ช่อโกง
คุณเมธาชลิงสุกหรือว่าบอลหรือบางคนเรียกบอนนี่นะครับ
ก็เป็นเจ้าของแฟรนชายดารุมะซูชิ
ผู้ต้องหาในคดีช่อโกงครับก็โดนคุมตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมที่กองบังคับการตำรวจกองปราบครับ
ระหว่างเดินผ่านกองทัพสื่อเนี่ยจริงนักข่าวถามหลายคำถามเลยนะ
แต่นายเมธาสีหน้าดูไม่สู้ดีครับถึงแม้จะใส่แมสเนี่ยแต่นักข่าวรายงานว่าพอดูใกล้ๆเฮ้ยตาดูแดงก่ำเลยนะเหมือนจะร้องไห้

หลังสอบปากคำเสร็จเนี่ยทางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชครับผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
ก็มาตั้งโต๊ะแถลงเลยครับ บอกว่าจากการสอบสวนเบื้องต้น นายเมธาผู้ต้องหาให้การว่าบริษัทเขามีปัญหาการเงิน
ขาดสภาพคล่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า เขาก็เลยออกคูปองบุฟเฟ่ต์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ซึ่งคนก็สงสัยว่าถ้าต้นทุนคุณขนาดนั้นเนี่ยคุณขาย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า จะได้กำไรเหรอ?
เอากำไรมาจากไหนใช่ไหม เอออย่าว่าแต่เท่าทุนเลยนี่ขาดทุนแล้วมั้งเนี่ยฮะ
ก็เลยออกคูปองบุฟเฟ่๑เก้าสิบเก้าบาทเมื่อต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
แต่สุดท้ายคุณเมธาไม่สามารถดำเนินกิจการร้านดารุมะต่อไปได้ครับ
เท่านั้นยังไม่พอยังโดนทวงหนี้กว่าร้อยล้านบาทเลย
เขาจึงตัดสินใจบินออกนอกประเทศครับไปนครดูไบที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
แล้วก็เดินทางต่อไปที่สหรัฐอเมริกาเมื่อ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
จะไปตั้งหลักก่อนกระทั่งพอเห็นข่าวครับแล้วก็โดนกดดันอย่างหนักเลยนะ
สุดท้ายเขาตัดสินใจเดินทางกลับมาประเทศไทย จะเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายครับ อืมอ้อ
ของกลางที่ตรวจยึดได้ตอนจับกลุ่มเนี่ยนะฮะเงินสดติดตัวเขามีอยู่ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยกว่าเอ่อคิดเป็นเงินไทยประมาณเจ็ดแสนบาทครับแล้วก็มีพาสปอร์ตหนึ่งเล่ม
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจอายัดเงินสดไว้แล้วครับส่วนจะมีผู้ร่วมขบวนการหรือไม่นั้น
เบื้องต้นเนี่ย มีเพียงคนเดียวครับแต่ว่าตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อที่นายเมธาบอกนะ
ส่วนเส้นทางทางการเงินครับต้องสอบสวนเหมือนกันว่ามีการยักย้ายถ่ายเทเงินไปให้ใครหรือเปล่า
ตำรวจก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นคือสองข้อหาครับก็คือร่วมกันช่อกงประชาชน
แล้วก็ข้อหานำข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ และในชั้นสอบสวนก็ไม่อนุญาตให้ประกันตัว โดยจะมีการส่งฝากขังในวันนี้ครับ
ผู้เสียหายในคดีนี้ที่ตำรวจแบ่งออกไปเนี่ยแบ่งเป็นสามกลุ่มนะคุณผู้ชม
มีกลุ่มคนซื้อคูปองไปไปบริโภคเองหนึ่งรายแล้วก็กลุ่มซื้อคูปองไปจำหน่ายต่อมีสี่ราย
อันนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าเบื้องต้นเท่านั้นนะอาจจะมีมากกว่านี้นะครับ

ขณะที่กลุ่มลูกค้าซึ่งซื้อคูปองไปแล้วเนี่ยเสียหาย
กลุ่มนี้เขายังไม่ได้เข้าแจ้งความครับ
หลังจากที่เห็นบอกว่าไม่ได้รับค่าวัตถุดิบไม่ต่ำกว่า สามสิบแปด ล้านบาทฮะ
สุดท้ายโดนจับได้ก็รอดูในกระบวนการยุติธรรมแล้วกัน ใช่นะ
เพราะเป็นคำถามว่าตั้งใจช่อกงหรือว่าธุรกิจล้มธุรกิจเจ๊ง
วันนี้ก็เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐเลยคุณดูสิ
เนี่ยใหญ่จริงสำหรับกรณีของดารุมะ
คือในรอบสัปดาห์ก็เป็นข่าวใหญ่ที่สุดแล้วล่ะกับนายเมธาเนี่ยนะ
ครับเขาบอกว่าติดหนี้กว่าร้อยล้านก็เลยหลบก่อนนะฮะ
ขาย voucher ไอ้ voucher ที่เขาบอก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เขาบอกเขาไม่ได้ขายเป็นวอเชอร์ทิพย์นะ

แต่ว่าเอา๑เก้าสิบเก้าบาทของแต่ละคนมารวมเป็นเงินล้านกัน
จะไปหมุนก่อนแต่สุดท้ายมันหมุนไม่ทัน
ธุรกิจมันล้มเหลวอะไรนะฮะ